สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

จับตาเตือนภัยของเรานั้นยังคงเกาะติดเรื่องของสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่อง
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
แล้วก็ล่าสุดตอนนี้ใครที่จะใช้รถใช้ถนน
บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนจนถึงตอนกลางมาตรวจสอบกันหน่อย
เพราะว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาระดับน้ำนั้นเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
ทำให้ตอนนี้มีหลายจุดเลยทีเดียวที่การจราจรนั้นไม่สามารถใช้การได้
โดยเฉพาะถนนสายเอเชีย สี่สิบเอ็ด นะครับ
น้ำไหลท่วมที่บริเวณบ้านถ้ำใหญ่แล้วก็สี่แยกจำปาอำเภอทุ่งสงนะครับ
ทำให้ตอนนี้รถทุกชนิดไม่สามารถที่จะผ่านได้
ส่วนถนนเพชรเกษมที่บริเวณบ้านต้นพยอมอำเภอศรีชน
น้ำก็ท่วมถนนเช่นเดียวกันครับรถไม่สามารถที่จะใช้การได้
อกจากนี้น้ำท่วมที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ส่งผลทำให้ชุมชนใกล้เคียงทำให้ตอนนี้ครับ
ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคต้องทำการตัดกระแสไฟฟ้า
บริเวณชุมชนบ้านต้นพยอมเพื่อความปลอดภัยของประชาชน
ขณะที่ในเขตตัวเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
ตอนนี้อยู่ในสภาพวิกฤตเนื่องจากน้ำท่วมถนนแทบทุกสายเช่นเดียวกันโดย
นนราชนิคมแล้วก็ถนนมณีวัฒน์นะครับซึ่งเป็นถนนสายสำคัญตอนนี้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องกว่าหนึ่งเมตรแล้วทำให้การจราจรถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิงนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ฝนที่จะตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เป็นอย่างไร
เรามาตรวจสอบกันต่อกับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีของเรานะครับ

เป็นภาพที่เก็บรวบรวมภาพก้อนเมฆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนหน้านี้จนถึงณขณะนี้
สังเกตว่ากลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างหนาตานะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปเราคำนวณปริมาณน้ำฝนที่คาดการณ์

จังหวัดประจวบคลีขันจังหวัดชุมพร

จะมีฝนตกในบริเวณดังกล่าวค่อนข้างเยอะ
อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมา

คงมีประกาศเน้นย้ำสำหรับประชาชนที่อยู่ในจังหวัดเหล่านี้
ยังคงต้องระวังเรื่องของฝนตกหนัก
ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเพชรบุรีประจวบคิริขันชุมพรสุราธานี
นครศรีธรรมราชพัทธลุงระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่
และที่สำคัญครับภัยที่จะตามมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดินถล่มแล้วก็ดินไหล
ช่วงตั้งแต่วันที่ห้าถึงเจ็ดมีพื้นที่ต่างดังต่อไปนี้นะครับ
ก็คือบริเวณจังหวัดสุราธานีชุมพรนครศรีธรรมราช
ปัตตานีนราธิวาสสงขลาพัทธลุงยะลาระนองและพังงาครับ
หลังจากนั้นครับหลังจากกลุ่มฝนเคลื่อนที่มาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ตอนกลางในวันนี้ต่อเนื่องจนถึงวันพรุ่งนี้แล้ว
กลุ่มฝนนั้นก็จะค่อยมีการเขยิบขึ้นไป
กลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคกลางบางจุดโดยเฉพาะบริเวณฝั่งตะวันตกนะครับ
จังหวัดที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือจังหวัดเพชรบุรี ราชบุรี กาญจนบุรี ตาก และกำแพงเพชร
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวต้องติดตามประกาศเตือนภัยอย่างต่อเนื่องด้วย
คาดการณ์ว่าหลังจากวันอาทิตย์เป็นต้นไป
สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นจะดีขึ้นตามลำดับนะครับ
และนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันและจับตาเตือนภัยสวัสดีครับ